ซึ่งสถานการณ์ที่บริเวณสามแยกบางสะพานตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีก็ได้รายงานสถานการณ์มานะครับ
ตอนนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณอัธชัยนิธิศรีรัตานัน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีร่วมรายการกับเราทางโทรศัพท์ในขณะนี้ครับ

ตอนนี้คุณอัธชัยอยู่ที่บริเวณจุดไหนครับ
ผมยังอยู่ที่เดิมนะครับผมบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันถนนเพชรเกษมนะครับผมฝั่งขาขึ้นกรุงเทพนะครับ

ล่าสุดณตอนนี้นะครับผมระดับน้ำได้ลดลงเหลืออยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับผม
ในเส้นข้างนอกถนนเพชรเกษมนะครับผม
ซึ่งตรงนี้ระดับน้ำที่ลดในข้างนอกนี่คือจะเข้าไปท่วมในตัวอำเภอแล้วครับ
ครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีคนไปติดอยู่ที่บนรถบรรทุก ห้า คนที่บริเวณใกล้ๆกับปั๊ม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ทาง ทีมงานกู้ภัยครับผมกำลังเดินเดิน ย้อนสอนย้อนย้อนน้ำขึ้นไปอยู่ครับ
กำลังอีกสักประมาณสามร้อยเมตรน่าจะถึงจุดจุดนั้นครับผม
ในเบื้องต้นตอนนี้ทางทีมงานตอนนี้ครับผมกำลังตรวจสอบจุดที่ว่ารถตู้คว่ำครับผม
ครับ ครับผมที่ว่ามีผู้ติดอยู่ภายในรถสี่คนนะครับผม
ตอนนี้ถึงตัวรถแล้วกำลังตรวจสอบอยู่ครับผม
ครับตอนนี้ไปถึงรถตู้แล้วครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ต้องเดินย้อนกลับขึ้นไปเพื่อจะไปถึงตัวรถรถคันนั้นนะครับผม
ครับแสดงว่าตอนนี้ระดับน้ำน้ำก็แสดงว่าไหลไม่แรงมากแล้วสิครับตอนนี้ถึง
ความแรงของน้ำก็ยังค่อนข้างแรงอยู่ครับผมแต่ก็คือไม่แรงเท่ากับตอนแรกเลยครับ
แล้วก็ปริมาณน้ำเริ่มลดลงอยู่เรื่อย ในส่วนของเส้นเพชรเกษมนะครับ

ครับผมก็คือเป็นแนวโน้มที่ดีในส่วนข้างนอกแต่คือในส่วนเนี้ยก็คือจะไปหนักข้างในตัวอำเภอแล้วครับผม
อืม ตอนนี้ฝนยังตกหนักอยู่ไหมครับ อ่า
ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ปลอยปลายนะครับผมในส่วนของเส้นถนนเพชรเกษมครับผม

ซึ่งตอนนี้ ที่ผมได้รับรายงานมาล่าสุดข้างในบางสะพานต้องการความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากครับผม
ตอนนี้แต่ไม่มีหน่วยงานที่สามารถเข้าไปรองรับได้

เนื่องจากว่าตอนนี้ครับน้ำระดับในข้างในตัวอำเภอครับผมค่อนข้างสูงและเชี่ยวครับ
อืมมีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงบ้างครับที่ในตัวอำเภอครับ
ตอนนี้จุดหลักเลยก็คือรอบบริเวณโรงพยาบาลบางสะพานนะครับผม

ครับผมส่วนนั้นแล้วก็หลังจากตรงนั้นไปเส้นที่จะเข้าสู่ตัวอำเภอทั้งเส้นนะครับ
อืม ตอนแรกเห็นว่าจะเอาตัวโรงพยาบาลบางสะพานเนี่ยเป็นศูนย์บัญชาการในการช่วยเหลือใช่ไหมครับ ครับผมตอนนี้
นำกระสอบทรายมาช่วยกันกั้นโดยรอบบริเวณโรงพยาบาลบางสะพาน ซึ่งก็สามารถยันได้อยู่ในระดับหนึ่ง ครับ

แต่เนื่องจากมวลน้ำมีจำนวนมากครับตอนนี้ได้รับรายงานมาล่าสุด
ก็คือน้ำเข้าไปในตัวโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับผม

ครับ ส่วน บริเวณสถานีรถไฟบางสะพานครับผม
ตอนนี้เห็นมีรายงานว่าน้ำได้ไหลเข้าไปท่วมตรงบริเวณสถานีรถไฟ

บริเวณที่ค่อนข้างต่ำครับผมในส่วนของตรงสถานีรถไฟครับผม
ซึ่งตรงนั้นก็คือจะอยู่ตรงนั้นจะเป็นศูนย์กลางของหน่วยราชการต่างด้วยตรงทั้ง

บริเวณโดยรอบเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือน่าจะจมน้ำหมดแล้วครับ
ระดับน้ำน่าจะอยู่ที่ประมาณบ้านหนึ่งชั้นนะครับผม

กระแสน้ำยังค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะตอนนี้

ที่ผ่านมาสภาพที่น้ำท่วมอำเภอบางสะพาน
ตามที่ประสบการณ์ที่คุณอัตชัยได้เคยประสบมาเนี่ย
น้ำมันจะมีลักษณะที่จะท่วมอยู่นานมากไหมครับ
ปกติ ที่เคยสัมผัสมานะครับผม

ส่วนใหญ่คือมาปุ๊บแล้วก็คือจะลงทะเลเลย

ทางระบายน้ำเนี่ยก็คือระบายลงทะเลได้อย่างรวดเร็ว

ครับแต่ในครั้งนี้ครับผม
เป็นครั้งที่ค่อนข้างจัดว่าค่อนข้างหนักมากที่สุดในรอบสี่สิบปีเลยครับ
จากที่ได้ฟังมาก็คือปีล่าสุดที่ว่าหนักก็คือปี สองพันห้าร้อย
ก็คือยังครั้งนี้หนักยิ่งกว่าครั้งนั้นครับผม

น้ำก็ค่อนข้างเยอะแต่ไม่เยอะเท่านี้ครับ

ก่อนหน้านี้ทางอำเภอได้มีการแจ้งเตือนกับประชาชนไหมครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่าฝนเนี่ยค่อยๆไล่ตกจากทางด้านล่างแล้วขึ้นมาทางด้านบนเรื่อยๆ
มีการเตรียมการมากน้อยขนาดไหนครับ
ในส่วนผมตอนนี้ที่ผมดูแลอยู่ในส่วนของเทศบาลและเทศบาลร่อนทองตอนนี้
เขามีการประกาศแจ้งเตือนเสียงตามสายให้ ประชาชนในพื้นที่บริเวณ แนวคันคลองนะครับ
ให้เตรียมอพยพขึ้นที่สูงตั้งแต่ช่วงประมาณช่วงสายของวันนี้ครับผม
แต่เนื่องจากว่าจะมีประชาชนบางส่วนที่ว่ายังไม่ต้องการอพยพนะครับ
ก็ยังมีการติดอยู่ภายในบ้านเรือน

ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่ามีรายงานว่ามีคอสะพานที่สะพานวังยาวนะครับ

ถ้าเกิดคอสะพานตรงนั้นขาดเนี่ยการจราจรมันจะเป็นยังไงบ้างครับ

คอสะพานตัวนี้คือเป็นคอสะพานหลักบนถนนเพชรเกษม

ก็คือจะทำให้ถนนเพชรเกษมเป็นอมภาษณ์ตลอด
ไม่สามารถลงไปทางใต้ได้อีกต่อไปครับ อืมครับ

ตอนนี้ขาด ครับผมเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้รถที่ว่าจะลงใต้หรือว่ารถที่จะจากใต้จะขึ้นกรุงเทพก็คือไม่สามารถใช้การ ครับ
ในช่วงคืนนี้มีกระแสน้ำที่ไหลค่อนข้างเยอะขนาดนี้นะครับ
ตอนนี้ประชาชนที่ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไรกันบ้างเนี่ย
ตอนนี้สามารถที่จะติดต่อกับใครได้
หรือว่าจะมีศูนย์บัญชาการที่ตอนแรกบอกว่าจะไปอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ตอนหลังเห็นบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่สามารถจะไปอยู่ได้
มีการติดต่อประสานงานกันอย่างไรได้ครับ

แต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า กระแสน้ำค่อนข้างแรงการเข้าช่วยเหลืออาจจะช้านิดนึงครับในช่วงนี้

ฉะนั้นก็คือต้องตรงนี้ต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งครับผม
ครับผม หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ

ครับผมเอาละครับขอบคุณครับคุณอัธชัยครับ

คุณอัธชัยนะครับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ได้อยู่บริเวณที่สามแยกบางสะพานตรงปั๊มน้ำมันเชล
ตอนนี้ระดับน้ำถึงแม้ว่าจะลดลงแล้วที่บริเวณถนนเพชรเกษมนะครับ
แต่ว่าน้ำนั้นก็ได้ไหลเข้าไปท่วมที่อำเภอบางสะพาน
ตอนนี้ก็ระดับน้ำก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นเรื่อย
เพราะว่าที่อำเภอบางสะพานนั้นจะเป็นพื้นที่รับน้ำจุดสุดท้าย
ก่อนที่จะไหลลงไปสู่ทะเลนะครับ
ซึ่ง เวลาที่มีฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีน้ำที่ไหลค่อนข้างที่จะแรงนะครับ
แล้วก็เร็วแล้วก็จะระดับน้ำนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วมาก
แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็จะไหลลงสู่ทะเล
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างที่จะไหลแรง
จะมีการซัดพาเอาผู้ที่ไปอยู่บนที่บริเวณทางน้ำ
ไหลไปกับน้ำแล้วก็เกิดอันตรายได้นะครับ
สามารถที่จะติดต่อไปทางเบอร์โทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้พยายามอย่างสุดความสามารถ
ที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือแต่ว่าตอนนี้กระแสน้ำยังคงไหลแรงอยู่นะครับ